เหตุการณ์ระทึกที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มันเอาใหญ่แล้วค่ะ
หัวขโมยมากันสี่คนแล้วขับรถเก๋งมานะคะคุณผู้ชม
ขับรถเก๋งมาจอดหน้าหอพักกลางดึกจะมาขโมยรถบิ๊กไบท์
เจ้าของหอใจเด็ดมากคว้าปืนยิงคู่แบบนี้ค่ะ
ขโมยค่ะขโมย ขโมย รถเก๋งสีขาวก็จะขโมยรถค่ะ

บอกให้คุณผู้ชมสบายใจก่อนก่อนที่จะไปเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง
ขโมยไม่ได้รถบิ๊กไบท์ไปแม้แต่คันเดียวเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บและไม่มีใครตายนะคะ
แต่ขโมยมันหนีไปได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสามครึ่งของวันวาเลนไทน์
สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจุดเกิดเหตุก็คือหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีมโหสถ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีทีนี้นักข่าวไปคุยกับเจ้าของหอพัก
เจ้าของหอพักเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาเป็นแก๊งเลยจ้ะ
นี่ขับรถเก๋งคันนี้พี่เบิร์ตก๊อฟครับมากันสี่คน มารถเก๋งด้วย
มารถเก่งด้วย ใช้รถเก่งมัสด้าสีขาวคันนี้แหละค่ะ
แผ่นป้ายทะเบียนติดไหมอะ นี่ติดแต่ว่าเจ้าของบอกว่าเห็นไม่ชัดนะคะ ติดฮะ อืม
มาจอดแล้วนี่เห็นไหมมาจอดแล้วลงมาแล้วไปจอดข้างรั้วระยะประชิดแบบนี้ค่ะ
เจ้าของหอพักเนี่ยไหวพลิบดีมากคอยสังเกตสังกานะคะ
เห็นว่ามันผิดสังเกตแล้วเนื่องจากว่าหอพักตรงนี้
จะไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามายามวิการแบบนี้ตีสามครึ่งอะนี่นี่นี่นี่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

ขโมยรถแบบมืออาชีพ แบบมืออาชีพเลยนะคะเพราะมันไม่สนใจทรัพย์สินอย่างอื่นเลยอะมันตรงปรีเดินปรีเข้าไปที่รถบิ๊กไบค์เลยอะโอ้โห เหิม เกริม จริงๆอืม แหม่น่า กลัว ทีเดียว